ชนบุรีมีเหตุระทึกไม่แพ้กันเลยค่ะครับเป็นเหตุระทึกของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะขับรถไปทำงานนะคะ
เจอผู้หญิงอีกคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้าตอนแรกนึกว่าจะแค่ปาดหน้าลงมาด่ากัน
เปล่าปาดหน้าเสร็จปุ๊บเธอก็ต้องรีบเหยียบเบรกใช่ไหมคะครับผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ลงจากรถมอเตอร์ไซค์แล้วกระโดดขึ้นมาบนกระโปรงหน้ารถของเธอพยายามตะโกนบอกเอาฟ้ามาเอาฟ้าลงมา
แล้วก็พยายามแบบทุบรถทำร้ายรถเธอ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ ครับ
ฮะ อะไร
ฮะ
อะไรอะ เฮ้ย

อะไรอะ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นอะ เขาเป็นอะไรอะ
พี่เขาเป็นอะไรอะ พี่หนูไม่รู้จักเขาเลยอยู่
รถหน้าหนูเนี่ย เอาเอาลูกสาวพี่ลงมา เฮ้ยพี่หนูไม่รู้จักเขาเลยอยู่ดีๆกระโดด
เนี่ยค่ะฟังจากเสียงในคลิปก็พอจะจับใจความได้ว่าผู้หญิงที่กระโดดขึ้นมาที่กระโปรงหน้ารถเนี่ยเข้าใจผิด
คิดว่าเจ้าของรถคันนี้เนี่ยอุ้มลูกสาวเธอไปเธอก็เลยเนี่ยจะพยายามมาตามหาลูกสาว
แต่เจ้าของรถเขาบอกว่าหนูไม่รู้เรื่องหนูไม่รู้จักพี่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เก้า กันยายนนะคะ ที่ซอยเขาเพชรหรือว่าซอยสัตหีบสุขุมวิท สี่สิบเอ็ด
บอกตอนที่เจอเหตุการณ์นี้เธอตกใจมากคนที่ขับรถยนต์มานะคะ
ทำอะไรไม่ถูกเลยได้แต่ตะโกนให้คนแถวนั้นช่วย
ผู้หญิงคนนี้ลงมาแล้วก็พอเห็นเปิดกระจกเข้าไปว่าอุ้ยจำผิดก็รีบขอโทษเธอ

คุณพัชรวรินพัชรปภานันทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าก็เห็นเลยตอนแรกเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาปาดหน้าตอนแรกนึกว่าสามีภรรยาทะเลาะกัน
แต่ดูไปดูมามันไม่ใช่แล้วฮะ
ก็เลยเดินเข้าไปถามถ่ายว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
เขาก็ชี้ชี้ให้คนขับว่าให้ลงมาลงมา
แต่คนขับเขาก็ไม่ไม่ไม่กล้าเปิดประตูไม่กล้าอะไรเขากลัวไง อ่า
แล้วทีนี้ผู้หญิงเขาก็เลยขยับรถ
พอขยับรถก็เขาก็ขี่มาเข้ามาหาที่พี่ที่ร้านนี่แหละว่า
พี่ช่วยหนูหน่อยเพราะว่าหนูไม่รู้จักนะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร

บอกว่าลูกสาวเขาโดนกระชากขึ้นรถไป
เขาจำแต่สีรถแต่ไม่ได้ดูทะเบียน
พอผู้หญิงเปิดกระจกลงมาเขาก็รู้แล้วว่าไม่ใช่
เขาก็เลยขอโทษแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้าย เราไปตามจนเจอผู้หญิงที่
ขึ้นรถเก๋งสีขาวไม่ทราบทะเบียน เธอบอกว่าสติหลุดเลยค่ะหัวอกคนเป็นแม่เป็นห่วงลูกอะคิดอย่างเดียวว่าต้องช่วยลูกให้ได้ เห็นรถเก๋งสีขาวที่ไหนเมื่อไหร่ก็คือทำแบบนี้ค่ะ คือเธอไม่รู้ไงว่าทะเบียนอะไรอืม ครับอ๋อ
จำได้แค่ว่ารถเก่งสีขาวไปเลยค่ะ

ใครมาเคาะรถเก๋งสีขาว

ซึ่งเธอยืนยันว่าเธอปกติดี
ติดีแต่ตอนนั้นเนี่ยมันสติหลุดเพราะเป็นห่วงลูกใช่ค่ะ
รถคันที่เธอขึ้นไปก่อเหตุเนี่ยบอกว่ากระจกเป็นสีดำเธอมองไม่เห็น
แต่พอเปิดกระจกมาแล้วรู้ว่าเป็นคนละคนเธอก็ขอโทษขอโพยไป อืม

บ้านนะคะ ยืนยันบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านรับทราบเหตุการณ์มาตลอด แล้วก็ยืนยันด้วยว่าเธอไม่ได้ป่วยไม่ได้สติไม่ดี แต่เธอเป็นห่วงลูกมากจริง ๆ จนเข้าใจผิดค่ะ ก็ขอโทษคนในรถด้วยที่ทำให้ตกใจนะคะ ซึ่งทีมข่าวเราก็พยายามจะตามหาผู้หญิงที่อยู่ในรถคันที่ถูกเธอปีนขึ้นไปที่กระโปรงหน้ารถเนี่ย แครับ อืม ต่รู้มาว่าเจ้าของรถไม่อยากที่จะพูดถึงเรื่องนี้แล้ว แล้วก็มีการ ลบคลิปออกไปแล้วด้วย ไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอะค่ะครับ